คุณผู้ชมคะมาดูที่จังหวัดชนบุรีกันหน่อยนะคะเป็นเรื่องหึงโหดค่ะ
สามีเนี่ยขับกระบะไปดักยิงสามีใหม่ของภรรยาคือเขามีเขาเป็นแฟนกันเขาเป็นสามีภรรยากัน
เลิกรากันไปแล้วก็เป็นปีแล้วเหมือนกันนะคะแต่ก็ยังมีความหึงความห่วงอยู่
ปรากฏว่าไปเห็นอดีตภรรยาเนี่ยอยู่กับสามีใหม่ก็เลยไปดักยิงจนทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ซึ่งอดีตภรรยาก็เล่าให้ฟังด้วยว่าเลิกกันมาตั้งสามปีแล้วแล้วก็ถูกตามก่อกวนอยู่หลายครั้งค่ะ
ตำรวจสพแสนศุกร์เข้าตรวจสอบเหตุคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ลานจอดรถคอนโดนะคะ
อยู่ริมถนนบางแสนสายสี่ค่ะที่เกิดเหตุพบนายธนาโชคบุญทันวัยยี่สิบหกปี
ลักษณะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะสวมเสื้อยืดสีขาวกางเกงสามส่วนนอนคว่ำหน้าอยู่กับพื้นหมดสติ
มีเลือดออกที่ศีรษะจำนวนมากนะคะตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเขาถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามอมอ
เข้าที่ศีรษะมีปลอกกระสุนขนาดเก้ามอมอและซองหนังสีดำตกอยู่ข้างด้วย
กู้ภัยรีบประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ
สอบถามภรรยานายธนาโชคก็รู้มาว่า
คนก่อเหตุเนี่ยคือนายอดีศรภูลทรัพย์หรือนายบอม
อดีตสามีของเธอวัยยี่สิบหกปี
เคยคบหากันแล้วก็มีลูกด้วยกันสามคน
แต่นายบอมเนี่ยชอบทำร้ายร่างกายค่ะ
เธอก็เลยเลิกรากันมาสามปีเสร็จแล้วนะคะ
บอมก็ยังคงมาก่อกวนวนเวียนอยู่ในชีวิตเธอตลอดเวลาเลย
ต้องมีการแจ้งความไว้ที่สพแสนศุกร์แล้วด้วย
ก่อนเกิดเหตุในบอมขับโตโยต้าวีโก้สีบรอน
หมายเลขทะเบียนทถุงกไก่ห้าสองห้าหกกทม.
จอดที่ลานจอดรถคอนโดแล้วก็นั่งรอ
ส่วนตัวเธอกับนายธนาโชคก็เดินลงมาจากคอนโด
พอในบอมเห็นเนี่ยก็รีบลงมาจากกระบะ
แล้วก็ชักปืนออกมายิงใส่ศีรษะสามีใหม่เธอเลย

ขวางหน้ารถกระบะในบอมเอาไว้ก็เลยขับออกไม่ได้

ผู้เห็นเหตุการณ์ที่อาศัยอยู่ในคอนโดก็เล่าให้ฟังว่า
ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันแล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
พอลงมาก็เห็นนายธนาโชคถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสนอนหมดสติไปแล้ว
ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็พบว่าหลังก่อเหตุเนี่ยนะคะ
นายบอมเนี่ยเดินออกมาจากลานจอดรถ

แล้วเขาก็วิ่งหนีไปตามถนนแล้วก็หลบหนีไป
นะคะ เจ้าหน้าที่ก็ได้เก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุเอาไว้แล้ว
แล้วก็จะเร่งติดตามตัวนายบอมคนนี้มาดำเนินคดีค่ะ